มาเอาใจธาตุแมวกันต่อนะครับกระแสเครื่องประดับสำหรับสัตว์เลี้ยง
กำลังเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกนะครับทำให้ผู้ผลิตเครื่องประดับของไทยลงมาเล่นตลาดนี้ครับ
ทำมาขายสามเดือนครับได้เสียงตอบรับจากธาตุแมวเป็นอย่างดี
ติดตามพร้อมกันจากรายงานคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
ใส่ choker ให้กับน้องเหมียวตัวโปรดเสร็จเรียบร้อยก็ขออุ้มเซลฟี่นิดนึงค่ะ
Choker หรือปลอกคอแมวดีไซน์น่ารักทันสมัย ออกแบบให้ตรง character ของแมวหลากหลายสายพันธุ์
เป็นที่ถูกใจของบรรดาคนรักแมวหรือทาสแมว จนมีออเดอร์จากลูกค้าทั้งไทยและต่างประเทศอย่างมาก
สาม เดือนแรกแฟชั่นสัตว์เลี้ยงนี้สามารถเพิ่มยอดขายของร้านได้ถึงร้อยละสิบถึง
เจ้าของร้านบอกว่าไอเดียการทำเครื่องประดับให้สัตว์เลี้ยงมาจากลูกค้าชาวญี่ปุ่นที่ชื่นชอบในงานเครื่องประดับแก้วสั่งทำพิเศษให้แมวตัวโปรด
ทางร้านเห็นเป็นโอกาสทางการตลาดจึงผลิตขายเป็นคอลเลกชันทาสแมวจนกลับได้รับความนิยมจากคนรักสัตว์อย่างมากค่ะ
ลวดลายของงานแต่ละชิ้นมีความหมายต่างกันออกไป ซึ่งผู้ผลิตจะสร้างเรื่องราวเพื่อให้ลูกค้าได้คิดไปถึงลักษณะนิสัยของแมวตัวโปรดตามลวดลายของจี้ค่ะ
แล้วแต่ว่านิสัยของแมวของแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหน

ก็ของตัวเองอะค่ะก็เอาซื้อไปให้แนวนั้น
แล้วของก็เหมือนกันค่ะใส่เหมือนกัน
อย่างเส้นนี้เหมาะสำหรับแมวสายเนียน
ก็มักจะตีเนียนทำหน้ามึนงงใส่คนเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา
แถมเป็นลายที่ขายดีที่สุดเลยล่ะค่ะ

ทั้งสายเนิร์ด สายข่วน สายเอ๋อ
รวมๆมากกว่า สิบ ลายให้เลือกค่ะ
โชเกอร์แมวได้รับความสนใจจากลูกค้าทั้งไทยและต่างประเทศ

วัดได้จากแฟนเพจของแบรนด์บันดาล
ที่เป็นชื่อเพจของเครื่องประดับแมวโดยเฉพาะ

พุ่งถึง สองหมื่น ฟอลลอเวอร์ภายใน สาม เดือนค่ะ
เจ้าของแมวยังซื้อสร้อยคอลายเหมือนกันเป๊ะ

โดยทางร้านคัดเลือกวัสดุทำโชคเกอร์อย่างดี
ไม่เป็นอันตรายแน่นอนค่ะ
ขั้นตอนการที่จะทำให้แมวจริงแมวไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหมคะ
ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์มันจะ defect กับแมว
ว่าถ้ากินเข้าไปหรืออะไรจะมีผลหรือเปล่า
ดังนั้นเนี่ยบริษัทก็ต้องใช้สมองคิดเยอะค่ะ
กว่าจะได้มาเป็นคอลเลคชันทาสแมวของแมวเลยเนี่ย
เทคนิคในการขายสินค้าแฮนดเมดผู้ผลิตบอกว่า
สินค้าทุกชิ้นที่ผลิตออกมาจำเป็นต้องสร้างสตอรี่ที่มาที่ไปให้สินค้า
เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่านอกจากมีมูลค่าด้านราคาแล้ว
มูลค่าทางจิตใจก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน
และทำให้ลูกค้าตัดสินใจควักเงินซื้อได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน